ตอนนี้รัฐบาลยังไม่ได้ประกาศให้มีวันหยุดยาวในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน
ตามการเสนอของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ
ยังอยู่ระหว่างการเตรียมที่จะยื่นให้คณะรัฐมนตรีพิจารณา
แต่ว่าข้อเสนอนี้ก็ทำให้นักวิชาการและภาคเอกชน เริ่มกังวลว่าจะกระทบกับการดำเนินธุรกิจได้นะครับ โดยนายธนวัฒน์พลวิชัยผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็ได้กล่าวถึงข้อเสนอของการท่องเที่ยวแห่ง
ประเทศไทยที่ต้องการกระตุ้นให้มีการเดินทางท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น
โดยเสนอให้วันที่ ยี่สิบหก และวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนเป็นวันหยุดพิเศษ
และเมื่อรวมกับวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นวันเสาร์อาทิตย์รวมเป็นวันหยุดยาว สี่ วัน
อาจจะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานลดลงเพราะว่ามีวันหยุดมากขึ้น
แม้ที่ผ่านมามาตรการในลักษณะนี้ทำให้ประชาชนเดินทางท่องเที่ยวในประเทศเพิ่มขึ้น
ร้อยละ สิบถึงยี่สิบ อย่างเช่นการใช้จ่ายในช่วงวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา
วันที่ สิบหกถึงยี่สิบ กรกฎาคม ช่วงนั้นมีเงินสะพัดในประเทศในช่วงวันหยุดยาวกว่า ห้าพัน ล้านบาท
หรือว่าขยายตัวถึงร้อยละเจ็ดจุดหก สูงสุดในรอบ ห้า ปี
แต่ว่าส่วนหนึ่งก็มาจากปัจจัยภัยแรงที่เริ่มคลี่คลายนะครับ
เช่นเดียวกับนายเจนนำชัยสิริประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
มองว่าวันหยุดในปัจจุบันก็มีความเหมาะสมอยู่แล้ว
หากรัฐบาลประกาศเป็นวันหยุดก็จะไม่หยุดตาม
เนื่องจากว่าโรงงานอุตสาหกรรมใช้วันหยุดตามกฎหมายแรงงาน
ซึ่งกำหนดให้มีวันหยุด สิบสาม วันต่อปีเป็นหลัก
ขณะที่นายยุทธศักดิ์สุพศรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ระบุว่าวันหยุดยาว สี่ วัน
หากคณะรัฐมนตรีอนุมัติก็จะทำให้มีรายได้
ภาคการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่าร้อยละ สิบห้าถึงยี่สิบ ครับ